เปลี่ยนเวลาใหม่แบบนี้นะคะ เราก็เลยมีข่าวคนดวงเฮงล่าสุดเนี่ยมาให้ได้ฟังกันด้วยนะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะจะบอกว่างวดก่อนเจ็บมาหลายงวดนะคะ
แต่ว่าล่าสุดได้ยิ้มออกสักทีแล้วนะคะพี่ขาโชว์หลักฐานเลยลอตเตอรี่ค่ะ
ถูกรางวัลเพียบเลยรางวัลเลขท้าย๓ตัวนะ๕๙๗ฟาดใบ๗ใบค่ะ

นี่ยังไม่นับที่พี่มนต์สิทธิ์เขาเก็บเอาไว้อีกนะคะ